สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ให้เยอะ
ฝนมายังฮะ มาเบาๆมาปล่อยๆตอนแรกก็เป็นห่วงกัน
เพราะเขาบอกว่าวันนี้น่าจะมาแบบร้อยละแปดสิบของพื้นที่ โอ้โหนี่นี่ขนาด
เมื่อวานก็อ่วมแล้วนะ อุ้ยเมื่อวานน่ะหนักมากเมื่อวาน
เมื่อวานทีมกลับบ้านถึงบ้านกี่โมงนะแองจี้ เกือบเที่ยงคืนไหม

กำลังจะกลับไงบอกไปก็ไม่ถึง แล้วก็ใน

เมืองทองเพราะบ้านนี้เขาอยู่ในเมืองทองไงเมืองทองอะหนักจริง
บอกว่าน้ำแบบแค่ขับออกมานอกหมู่บ้านนะ

เมื่อวานคนก็ชมคุณแม่เยอะว่าคุณแม่มีสปีริตมาทำงาน

ก็เลยบอกพี่ก็เลยให้พี่หนุ่มดูนะพี่หนุ่มเนี่ยพี่มดเขามาไม่ได้
เขาไปข่าวใส่ไข่การแสดงว่ะ

ก็ฉันจะต้องไปสามแซ่บใช่ว่าสี่ทุ่มก็ยังไม่ถึง
ใช่ไหมหญิงลีออกตั้งแต่กี่โมง เมื่อคืนส่งน้องพีค

พี่พรัสยาฮีใจอะไปร้องเพลงอะไปตั้งแต่บ่ายอะอืม

ว้ายแม่น้ำสายใหม่รอบคอนโด

ไม่ต้องเสียใจเพราะรถของทุกคนก็พังเหมือนกันหมด ใช่

อันนี้ถือว่าเป็น ใจ คุณซื้อกันไว้หรือเปล่า

จากธรรมชาติ ใช่คือประกันรถอะ

น้ำมันเข้าเครื่องพังแน่นอนอยู่แล้ว

แองจี้แล้วหล่อนจะให้ฉันไปทำสามแซ่บอีบ้า ก็คุณแม่ก็
อน แล้วก็เขาบอกว่าเขามาไม่ได้หนูไม่ต้องมา
หรอกแม่ถ้ามาแม่ก็ไปกลับไปแกรม
มี่ก็ไม่ได้ไปแฉก็ไม่ได้อีก อืมจริง

จริงเงินเดี๋ยวมันหายไปเนอะ
แล้วบ้านคุณพ่อล่ะบ้านคุณพ่อที่ไหน
เป็นเพราะเราเดี๋ยวนี้เขาทำเขื่อนไง
ดูสถิติไหมคะเมื่อวานนี้เนี่ยที่ไหนโหดสุด
นี่เขากรทมเขามีการเหมือนกับว่าวัดปริมาณน้ำฝนมา

จุดที่หนักที่สุด ขึ้นแท่นที่หนึ่งเลยคือ
ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่

มิลลิเมตรนี่สูงสุดเป็นอันดับที่สามในรอบหกปีค่ะ
อันดับที่หนึ่งกับที่สองเกิดปีหกศูนย์

คือสถิติน้ำฝนของปีนี้เนี่ยโหดเยี่ยมมากนะคะ
ยังไม่ครบปีเลยอะแปดรอบในปีนี้เท่ากับหลายแบบสิบปีที่ผ่านมา

ตอนนี้ไปเยี่ยมชมงานได้ที่ศูนย์ราชการ

อ๋อน้ำสแตนบายอยู่ อืมค่ะแล้วก็อ่านอกจากแจ้งวัฒนะที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะที่สองอะ
สำนักเขตสำนักสำนักงานเขตบางนา บ้านมิ้นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตร
ก็เมื่อวานนี้ที่เราเห็นภาพกันที่คนลงจากสะพานมา
แล้วก็คือไม่รู้จะขับไปไหนเลยเพราะว่าน้ำแบบท่วมเต็มไปหมด
อันบางนาคือร้อยยี่สิบหกเหรอคะเมื่อกี้ที่แจ้งวัฒนาเท่าไหร่ ร้อยหกสิบห้าจุดห้า
ค่ะโหพีคมากแต่บางนาเขาบอกว่าเมื่อวานน้ำลงตั้งแต่ทุ่มห้านาทีมิลลิเมตร
ปริมาณน้ำฝนนะคะที่ตกลงมาส่วนที่ถนนเทศบาลสงเคราะห์เขตจตุจักรก็ร้อยยี่สิบมิลลิเมตร

ใช่แล้วก็คลองบางจากเขตพระขนงเนี่ยร้อยสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ
คือหลายคนก็ถามว่าตกลงที่มันเกิดอะไรขึ้นมันคือฝนจากไหนอะไรยังไง
เขาบอกว่ามันก็คือร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างตะวันออกภาคใต้ตอนบน
แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมกันมา
ทางทะเลอันดามันกับลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดความชื้นไปทางภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ กลางตะวันออก
ก็เลยทำให้ฝนตกหนักทั่วแบบทั้งประเทศไทยเลย

เราห้ามบ่นอะไรรู้ป่ะน้ำจะท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนทำเองหมดขยะ
ยังไงมันก็ระบายไม่ทัน อันนี้พีคสุดแล้วเราก็จะเห็นว่าขยะมันอยู่ตามท่อ อย่างมันอยู่ตามท่อ รถเมล์ มาก ไม่ใช่เรือเหรอ รถเมล์
คิดดูว่ารถเมย์สูงขนาดไหนอะ มันขึ้นมาได้อะ นึกว่าโป๊ะเรือ
จริง คุณหนักจริงนะ เป็นรถเมษายห้าสิบสองฮะ ใช่ค่ะโอ้โห
รถชันต่ำแจ้งวัฒนะคือแจ้งวัฒนะคือหนักจริงอะไม่รู้จะยังไงดีส่งกำลังใจให้ทุกคน
เที่ยงคืนตีหนึ่งจนพนักงานที่ออฟฟิศยังนอนกันนอนที่ออฟฟิศ หนุ่มไม่วุดปืนเหรอเธอ
โอ้พี่หนุ่มก็ลุ้นอยู่เพราะว่า โรงเรียนลูกอีกเขาเป็นห่วงลูกเมื่อวานน้องมายูก็อยู่ แต่ก็น่าห่วง
ดูระดับประตูระบายน้ำกันหน่อยดีไหมคะเผื่อเตรียมตัวกันไว้
เขาบอกว่า ส่วนใหญ่ที่เตรียมตัวกันไว้มักจะไม่เกิด
ก็ดูดิเรากลัวเรากลัวโนรูมากนะ จริง ใช่
คือตอนนี้เขาบอกว่าระดับน้ำแนวคันกั้นน้ำด้านตะวันออกอะค่ะเป็นประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้
ระดับวิกฤตคือบวก หนึ่งจุดแปด แล้ว ประตูระบายน้ำแสนแสบมีนบุรีเนี่ยวิกฤตคือ ศูนย์จุดเก้า
ประตูระบายน้ำลาดกระบังวิกฤตคือ ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็จากการตรวจสอบพื้นที่
ลาดกระบังน้ำไม่ท่วมขังนะโชคดีจังเลยอะ

แต่เขาบอกไม่มีพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังก็ถือว่าโชคดีไป

เพื่อดูว่ามันลึกแค่ไหนกับรถที่จอดอยู่

แต่ว่าในบ้านท่วมถึงข้อเท้าค่ะ

เออก็เนี่ยวันนี้ออกมายังไม่ได้ถูพื้นบ้านเลย
เพราะว่าแบบน้ำเพิ่งแห้งยังไม่ต้องถูพื้นบ้าน

แต่มินว่ารอบนี้ลงเร็วค่ะเร็วกว่ารอบนู้นที่แล้วอะ
แต่น้ำที่เหนือจากเชียงใหม่ยังไม่มีแม่โทรมา

ว่ายี่สิบห้าจังหวัดนะฮะเตรียมรับมือ
เชียงใหม่น้ำเยอะมากยังไม่ลดอีกนะ ใช่

ทุกจังหวัดตอนนี้เยอะหมดชัยน่งชัยนาธทุกอย่างตอนนี้เยอะหมดเห็นไหม

ผลที่ได้รับผลกระทบจากโนรูจริงแล้วเนี่ย

ที่โนรูจริงคืออุบลราชธานี

อันนี้ทั้งหมดจาก จากอะไรรู้ไหม
จากฝนจากฝน
คือเขามีการบอกเตรียมตัวไว้เลยฮะ
เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนแม่ห้องศรตากลำปาง
แพร่น่านอุตรดิษฐพยาวพิศนุโลกเพชรบูรณ์

ชยภูมิกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรี
ประจวบคีริขันชุมพรสุราธานี

ตอนนี้สิ่งที่จะต้องระวังคือ

โดยเฉพาะพื้นที่ที่ตอนนี้เราอาจจะต้องมีการประกาศ
เตือนล่วงหน้าเกี่ยวกับพื้นที่

เราจะได้ยินคำนี้บริเวณอำเภอแม่แตง
อำเภอเชียงดาวแม่ริม

อมก๋อยจอมทอง

คือขับรถออกจากบ้านมาที่แม่แตงอะ

แล้วก็ตอนจะกลับบ้านกลับไม่ได้เพราะดินสไลด์มันถล่มใช่ไหมคะ
แล้วก็ติดต่อที่บ้านไม่ได้จนถึงดึกต้องนอนค้างในเมืองอย่างนี้
ในตลาดอะแล้วก็พ่อก็ออกมาตามหาด้วยแบบโดนอะไร
แล้วเราสิ่งที่สังเกตคืออะไรรู้ไหม จังหวัดที่เราจะพูดเนี่ย
คืออยู่บนที่สูงหมดเลยเช่นแม่สอดแม่ระมาดท่าสองยางพบพระ
ก็คืออยู่บนภูเขาหมดเลยสังเกตไหมฮะอยู่เป็นพื้นที่บนภูเขา
แม้กระทั่ง น้ำหนาวชนแดนเขาค้อ ลมเก่าลมศักดิ์น้องไผ่เพชรบูรณ์เนี่ย
ทั้งหมดอยู่บนภูเขาหมดเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เกิดดินถล่ม
แล้วก็น้ำป่าไหลหลักเกิดขึ้นจากจังหวัดเหล่านี้เกิดขึ้นจากอำเภอเหล่านี้
นะฮะกำแพงเพชรคลองลานกำแพงเพชรก็อยู่บนที่สูงอืม
สังเกตว่าปีนี้แปลกแสดงว่าเราไม่มีป่าไม้กันนั่นแหละ
ในที่สุดแล้วน้ำมันพลวดเดียวมา มันก็เลยดินสไลด์เกิดดินสไลด์แล้วก็
น้ำป่าไหลหลากซึ่งวันนี้กรมอุตุก็บอกว่าเอาละ
ประเทศไทยเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดถูกต้องไหม ค่ะ
ฝนมีโอกาสถล่มมากกว่าสี่สิบสามจังหวัด โอ้โห
ช้คำว่าถล่มสี่สิบสามจังหวัดนะฮะเพราะฉะ
นั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอืมอายุทยาก็จะท่วมแล้วนะแม่

แม่มันเกือบจะเท่าปีห้าสี่แล้วน้ำตอนนี้น้ำจากเหนือมา
ก็เนี่ย กองอำนวยการน้ำแห่งชาติเขาบอกเลยว่าตอนนี้เฝ้าระวังเลยพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเขื่อนป่าสักกับเออแม่น้ำเจ้าพระยาโบราณสถาน
เพราะว่าตอนนี้คือน้ำเนี่ยมันเยอะมากจะต้องมีการระบายน้ำเพิ่มค่ะ
คือเขาบอกว่าจะมีคาดการณ์ว่าน่าจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์ที่ลบบุรีเนี่ย
ช่วงวันที่สามถึงเก้าตุลาคมสี่ร้อยล้านลูกบาทเมตร
กรมชนก็ต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำเพื่อคุมปริมาณน้ำในเขื่อน
เพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงด้วยแล้วก็ป้องกันเรื่องของแบบเขื่อนตรงเขื่อนแตก
ก็จะทยอยปรับเพิ่มจาก หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งถ้ามีการเพิ่มการระบายน้ำแบบนี้ค่ะ
พื้นที่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์ท้ายเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ
ก็คืออำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
ไปจนถึงเขื่อนพระรามหกอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ระดับน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณสี่สิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะคะ
ท้ายเขื่อนพระรามหกเนี่ยจะสูงขึ้น สี่สิบถึงหกสิบ เซน จุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงขึ้น ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซน
แล้วน้ำก็จะไหลผ่านอำเภอบางทรายอยู่ในเกณฑ์ สามพันสามร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ต่อ วินาทีขออภัยเอาละ
มันก็จะมันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นมากก็เลยต้องให้หน่วยงานทุกหน่วยงานต้องติดตามสถานการณ์น้ำใกล้ชิด
พวกเครื่องจักรเครื่องมือให้พร้อมเผื่อรับมือฉุกเฉินแล้วก็ต้องปรับแผนบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำเขื่อนระบายน้ำ
แล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านที่เขาอยู่พื้นที่ริมน้ำทั้งหมดที่อยู่ใกล้เขื่อนด้วยอยู่ริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าระบายน้ำเพิ่มมาแปลว่าน้ำจะต้องไหลผ่านอยู่แล้วตั้งแต่นี่เลยเขาบอกว่าจากชัยนาทจนถึงสมุทรปราการนะคะ
เขาจะต้องบริหารจัดการยังไงก็ได้ให้น้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในเกณฑ์ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย
แต่เมื่อกี้นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ สามพันสามร้อย ถึง สามพันห้าร้อย
ก็ต้องไปบริหารจัดการกันให้ได้ให้มันลดลงมาไม่อย่างนั้นเนี่ยผลกระทบก็จะเกิดกับคนที่อยู่ริมน้ำแน่นอน
ไหนแม่บอกว่าไม่เท่าปีห้าสี่ไง ไม่อันนี้ไม่เท่าอยู่แล้ว มันไม่มาถึงในเมือง โอ้แต่ห้าสี่ทั่วถึงนะ
แต่เอาจริงอันนี้ยังไม่ได้เสี้ยวของห้าสี่เลยแต่มันทั่วถึง

แต่ห้าสี่นั่นคือมหาอุทกภัยซึ่งวันนี้นายกเขาก็ไปนี่เขาไปอุบล ใช่ไหมฮะอุบลเพราะว่าอุบลเนี่ยน่าจะรับตั้งแต่โนรู
โนรูมาปรากฏว่าฝนมันก็ตกมาในช่วงโขงจงโขงเจียม
ปรากฏว่าน่าจะเป็นภารกิจแรกของนายกในการกลับมารับตำแหน่งปุ๊บ
แล้วก็ไปลงพื้นที่นะฮะ
ปรากฏนายกก็กล่าวขอบคุณพร้อมระบุว่ามาให้กำลังใจ

รวมทั้งได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเอ่อ
ในพื้นที่บอกลำบากกันหน่อยนะ

ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาฮะ
มีชาวบ้านชูสามนิ้วแล้วตะโกนเสียงนะว่า
มาทำให้คนอื่นลำบากทำไม
นี่ นะฮะนี่ชาวบ้านก็ไปตะโกนใส่นายก
แต่นายกก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ห้ามนะฮะ

ที่ชุมชนวารินวารินทรารามที่วัดวารินทรารามเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคัดกรองบุคคลประชาชน

เขาก็ต้องดูว่ามีการสั่งห้าม
ที่เข้าใกล้นายกนี่คือหนึ่งห้ามนำอาวุธเข้าไป

ซึ่งวันนี้นายกเขาก็ลงพื้นที่นะครับ
ตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

ไปดูเครื่องสูบน้ำแรงดันสูง

ใช่นายกบอกเลยว่าไม่ต้องมารอต้อนรับนะ

เดี๋ยวเราจะกลับมาว่าวันนี้นายกไปทำอะไรกันบ้าง

เราไปที่เชียงใหม่เนี่ยเราพูดถึงเมื่อกี้ที่แองจี้

หนักสุดในรอบสิบเอ็ดปี

คิดดูว่ากำแพงที่เราไปเล่นสงการกัน

มันอาจจะมีเกี่ยวกับความชงความชื้นหรืออะไรก็

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องส่งกำลังใจกันมาก
คือพี่น้องชาวอุบลราชธานี ค่ะ

ลูกเนี่ยปีนี้ไปเข้าทางอุบลซะส่วนใหญ่

ระดับน้ำนี่ อ่วม อ่วมมาก
แต่วันนี้ไปไปดูแถวมุกดาหูมาตรฐาน

ยังใช่ไหมคะ มุกดาหารเอ่อนครพนม
ตอนล่างปีเนี้ยหน่วมอ่วมเขาใช้ว่าอ่วมเลยอย่าลืมว่าครั้งหนึ่งที่
ประเทศลาวน้ำท่วมอะก็ฝั่งโขงเจียมนะ ถูกต้องป่ะ
ก็คือโขงตอนล่างขนาดเดียวกัน
วันนี้นายกประยุทธ์จันโอชาพร้อมรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแล้วก็การปฏิบัติงาน
ของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะแล้วก็ตรวจระบบการทำงานของ
เครื่องสูบน้ำแรงดันสูงเนี่ยนะครับในบึงหนองโคตรหน้าวัดศรีสะอาดหนองโคตร
ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นก่อน
เขาไปดูที่ขอนแก่นก่อนที่บึงหนองโคตรนะฮะที่ขอนแก่น
ว่าพื้นที่ไม่ได้มาตำหนิใคร
แต่ต้องการมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน

ขอให้ทุกฝ่ายพยายามเยียวยาอย่างทั่วถึง
แล้วก็มีแผนโครงการที่จะช่วยทุกจังหวัดอยู่แล้ว

หากมีฝนตกปริมาณมาก
นะฮะก็คงมีปัญหาอย่างเงี้แหละอยู่เช่นกันนายกเขาว่าอย่างนั้น
อืมตนในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้สั่งการเตรียมการไว้นานแล้ว
นายกก็ว่างั้นเพราะคาดการณ์อยู่แล้วนายกก็บอกเขาคาดการณ์อยู่แล้ว
ว่ามันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ อืม นะจึงขอให้ทุกหน่วยงานทุกคนทุกเหล่า
ทัพดำเนินการให้เร็วที่สุดพร้อมฝากความคิดถึงไปทุกจังหวัด
นายกไปลงขอนแก่นค่ะแล้วนายกก็ฝากอีกอ๋อ
เพราะน้ำมันท่วมเกือบทุกจังหวัด น้องบอกงั้นผมเชื่อมั่นในตัวพวกเรานะ
เข้าใจไหมรักสามัคคีกันร่วมมือกันเชื่อฟังคำแนะนำ
เชื่อฟังการปฏิบัติเดี๋ยวมันก็คลี่คลายนะจ๊ะฟังสักนิดจ้ะ
เส้นทางน้ำต่างๆในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลกับลุ่มน้ำชี
มันเต็มกันหมดอะเข้าใจไหม หน้าที่สำคัญที่สุดคือเราจะทำให้น้ำเหล่านี้มันลดระดับลงได้อย่างไร
สิ่งที่ไม่สุดคือจะต้องไม่มีน้ำเติมลงมาอีก ซึ่งมันก็เป็นการยากใช่ไหมจ๊ะ
เพราะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหม ที่แล้วผมมันเยอะไปหมดอะนะ
นี่คือภัยธรรมชาติเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้
ด้วยความปลอดภัยเราต้องร่วมมือกัน
นั่นนะฮะเขาบอกบางคนบอกแม่คิดถึงเสียงนี้
ไม่ได้ฟังมาเกือบสองเดือน นี่คราวนี้คุณจะได้ฟังบ่อยแล้วล่ะนะครับ
ปรากฏว่าในขณะนั้นเดี๋ยวมันก็จะขี้คายนะจ๊ะ
นะฮะแล้วผู้ส่งท้ายว่ารักทุกคน
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เนี่ยแนะนำให้ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ อืม
อีกแล้ว นี่ไงแองจี้เขาเสียดายอยู่ว่าวันนี้เขาเตรียมมาไม่ทัน
ไม่ได้เอาหาไม่ได้มันหายาก มันยังมีขายอยู่ไหม
นี่นี่ธานินเป็นอย่างนี้หนูนี่คือวิทยุทราน

ต่างจังหวัดยังพอมีอยู่ถูกไหมวิทยุทรานซิสเตอร์

สียงมันจะแบบ พี่มดลองพี่มดลองทำเสียง พี่ทำไม่ได้ พี่อย่างนี้มัน ทำไม่ได้ ให้แม่ผัดในฐานะที่ลงเสียงสปอตบ่อย
ทำเสียงวิทยุทาธานินหน่อยสิคะ ลำโพงทำไม่ได้โอ้เสียงผู้ชายหล่อๆอะแต่ฟังแล้วมันมีความรู้สึกแบบเป็นมิตรเนาะเหมือนคนในครัว เรือน เมื่อก่อนก็ฟัง วิทยุทรานซิสเตอร์ก่อนที่เราจะมาทำเป็นภาพเสียงอะ
มีภาพและเสียงเมื่อก่อนเขาบอกละครก็เปิดจากวิทยุทรานซิสเตอร์ใช่ ไหม่ เราย้อนกลับไปเมื่อกี่ปีที่แล้วก่อน โอ้โห ใช โอ้ยตั้งแต่ฉันเด็กอะเธอ จริงเอ้า ก็ พี่ มดชงมานี่คือตั้งใจชงมาปะเนี่ย ไม่รู้อะพี่ก็ถาม ตั้งแต่เด็ก
อันนี้ทันสมัยแล้วค่ะสมัยก่อนจะวางไว้ฟังนิยายกัน
คนเลี้ยงเราก็จะฟังเขาจะไม่ห่างเลยไปไหนเขาจะมีวิทยุติดอย่างนี้
คณะนิริกานนท์อะไรบุษบเกตอะไรต่างน่ะ

จริงคุณแต่ก่อนมันได้ยินแต่ทางเสียง

ละครวิทยุเหรอ ใช่ค่ะจินตนาการ รวยมาจากละครวิท
ใช่กันตนา อืม กันตนาเนี่ย แล้วคือ
พี่ผัดก็ไปอ่านลงเสียงแบบเล่าละครอย่างนี้
คือโตอะตอนโตเนี่ยเราก็ได้ทำมาหากินอย่างนี้แต่ตอนเด็กอะ
คือคนผู้ใหญ่เลี้ยงเราเขาก็จะติดวิทยุอย่างนี้
มีเครื่องหนึ่งทำอะไรจะนั่งทำอะไรเขาก็จะต้องฟังไว้
สมมุติว่า ไฟดับอย่างนี้เหรอแม่แบบน้ำเขาตัดน้ำตัดไฟอย่างนี้เหรอ? ติดละคร
อนอะเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลถูกต้องป่ะวิทยุอะฉันก็ถือว่าฉันเกิดมายุค

ฉันก็ถือเกิดมายุคในยุคที่แบบก็ยังดีนะที่แบบถ้าเกิดยุคคุณคงไม่ดังแล้วแหละ
ฉันเกิดมาจากวิทยุอะวิทยุชื่อที่แบบว่าพี่ไก่สมพล อะไรอย่าง โอ้อันนี้
สมัยแล้ว ถูกต้องป่ะอันนี้ก็คือถือว่าทันสมัยแล้วใช่ไหม
มัยแล้วสมัยก่อนนะนอนเนี่ยจะมีเครื่องเล็กอย่างนี้ไว้ข้างตัว

อุ้มปะ อุ้มกับใคร

ไม่ใช่พี่นั่นพี่ที่พี่พี่ต๊อกสุภกร ต๊อก

แต่นายกเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า

หากระบบการสื่อสารอื่นล่ม คนก็เลยอะ อะไรนะ
คือมันมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไง
จนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ว่าเป็นวิธีที่เขาอาจจะไม่ทันต่อยุคต่อโลกโลกนี้แล้วหรือเปล่า
แต่ก็ยังมีคนใช้นะยังมีคนใช้อยู่
ขายได้เฉพาะชาวนาชาวไร่ชาวผู้สูงอายุส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อเมื่อเครื่องเก่าพังเท่านั้นแหละ

เดือนหนึ่งจะขายได้เต็มที่เลยนะเครื่องสองเครื่องราคาก็อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับใส่ถ่านก็หกร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าได้ใส่ถ่านแล้วก็เสียปั๊กแม่ค้าในตลาดต่างพูดเป็นเสียงว่าเขาไม่ได้ฟังข่าวสารจากวิทยุมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
แล้วใครจะฟังล่ะ เนื่องจากทุกวันนี้เขาใช้โทรศัพท์อ่านข่าวกันแล้ว อืม
ก็ไม่แน่ไงนายกบอกว่าถ้ามีปัญหาเราอาจจะต้องย้อนกลับไปฮะหมายถึงว่าเราจะเดิน ถอย
มีคณะเกรดทิพย์สยามด้วยค่ะแปดสิบเอ็ด
มีเกรดทิพย์ใช่ คณะเกรดทิพย์

โอ้ ผมทันฮอตเวฟว่ะ
แต่เมื่อก่อนเวลาแบบเปิดวิทยุฟังก็จะมีอยู่ไม่กี่คลื่นนะที่แบบเหมือนเซฟเป็นเฟเวอริตเอาไว้อย่างนี้
เวลามันมันไม่ต้องใช้ไฟไงเขาก็พอมันสองระบบนะเดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดใส่ถ่านอย่างเดียวเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบแต่ถ้าเกิดเสียบปลั๊กด้วยเนี่ยหกร้อยเก้าสิบเดี๋ยวนี้
รุ่นเวลาอัดเทปส่งแกมมี่ต้องกดหน้าเอหน้าบีพร้อมกัน
ไม่มีไม่มีฉันไม่มีฉันว่าฉันเป็นแบบว่าดิสแล้วนะมาถึง
เราก็พกอันใหญ่เหมือนกันนะยุคก่อนอะพกอันเบลอไป พี่ว่านั้นสมัยพี่ยัง

คือหมายถึงว่าเราจะถอยหลังกลับไปใช้อย่างเงี้ยเหรอ?

ถ้าขาดอันนี้เราก็จะมีอะไรมารองรับ
อันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือให้คิดเผื่อ
เราว่าท่านให้คิดเผื่อนั่นแหละ

เขาหมายว่าถ้าเกิดไฟดับมาชาร์จไหมสมมุติสองสามวันทำไงอะแม่

ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์ วันนี้มันก็มีโทรศัพท์
โน้ตบุ๊กมันก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กตลอดหรือเปล่า

เอ้ย
ถูกอันนี้มันถ้าสมมุติพศนี้

ทุกวันนี้อยู่ได้สิบสองยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าหนูซื้อแต่หนูแต่หนูเอาไว้ใช้ข้างนอกบ้าน

นิสัยคนไทยต่อให้ค่าไฟขึ้นยังไง

เท่าไหร่ พี่มดเท่าไหร่เออเท่าไหร่เดี๋ยวบอกสิขึ้นมาเท่าไหร่ มดดำ

อีบ้านี่

นางไปดูยอดเงินคนเหลือไง

ทำไมเหลือหกร้อยกว่าบาทเหรอ

ปีนี้ นี่แหละเธอรวยไงเธอเลย

แต่ถ้าเลขเมื่อกี้หนูไม่เข้าใจ
ก็คือเอาจริงคือตัวเองถ่ายรายการ
ที่บ้านปกติอยู่ที่ประมาณสักพูดตรง

โอ้โหค่าไฟมาเดือนนี้นะ
ไม่มดดำเธอเลี้ยงคนเยอะเธอเธอได้

ตัวเองเราเราถ่ายรายการในบ้านด้วยไง อืม อ่า

แล้วทุกคนก็นอนอยู่บ้านพี่มดเลยอย่างนี้หรอคะกี่คนอะ

แล้วเวลาเดินผ่านบ้านเขาไหมมอเตอร์ไซค์จะคอยบอก

อ๋อนี่มดทำไมมอเตอร์ไซค์รู้ว่าพี่มดอยู่บ้านอะ
รู้หมด วันนี้มดดำอยู่
มาดูเรื่องที่วันนี้คนฮือฮากัน

อะไรกันเยอะมากจริงจากกรณี
ออกเป็นเจ็ดชิ้นนอนกับศพเจ็ดชิ้นหนึ่งคืน

เปิดคลิปนาทีที่นายดอนให้การรับสารภาพกับตำรวจ
คือเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปก็คือจังหวะที่เหมือนตำรวจเข้าไปจับใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเออจริงเขาตั้งใจจะสารภาพตั้งแต่เมื่อวานนี้

แต่ว่าเออผมขอถามพี่ตำรวจหน่อยได้ไหมว่า
ทำไมจับได้เร็วจังคำถามนี้หลายคนก็ช็อกแล้วนะ
เขาบอกว่านิ่งเฉยนิ่งเงียบแล้วถึงขนาดแบบ

วันที่เขาบอกเนี่ยขุดหลุมไว้ก่อนเนี่ยเดือนนึงแล้ว

ขุดหลุมแล้วคิดดูว่าจะต้องมาจากสำโรงใช่ไหมลูก

แต่ไม่สบโอกาสสักทีจนครั้งนั้น

เป็นคลิปตอนที่รับสารภาพต่อเจ้าหน้าที่

ท่าทางเขาดูไม่รู้สึกอะไรเลย
คือถ้าเอาในคลิปคือเขาพูดเขาใช้คำว่าดูไม่สลดเลย
บอกเล่าขั้นตอนต่างแบบใจเย็นอธิบายได้ทุกอย่างอย่างละเอียด
ถามว่าแล้วสาเหตุที่ต้องหั่นนะฆ่าเขาแล้วทำไมคุณต้องหั่นเขาด้วย

กชิ้น ผมแบกไม่ไหว หั่นหั่นโดย
แล้วความรู้สึกวันที่ตำรวจบุกเข้าไปจับเขาห้องบอกว่า
ผมก็รู้ตัวเลยอะว่าเกมแล้วผมรู้ตัวแล้ว

คือพอตำรวจวันที่เปิดคือวันที่บุกเข้าไปจับใช่ไหมคะ
ตำรวจไปที่ห้องเสร็จปุ๊บคนเปิดประตูคือเขานะ

แล้วตำรวจก็เดินเข้ามาในห้องแล้วเขาก็ไปนั่ง

แล้วแบบตำรวจก็แบบเออเออเข้าใจพี่มองตาพี่ก็รู้แล้วอะไร
คือเห็นแล้วว่าตาเขาก็คือยอมรับแหละว่ามันคือเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็เหมือนมีบางจังหวะหันไปยิ้มกับตำรวจด้วย

คือผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยววันจันทร์ผมก็จะไปบอกเรื่องราวสารภาพทุกอย่างกับแม่
แหละก็คิดอยู่แล้วแหละว่าเออยังไงก็จะต้องบอก
แต่ว่าผมถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมพี่ทำไมรู้เร็วจังอะ

นี่จังหวะนี้ดู มีเสียงปะคะคุณไปดูกันนะ
นักข่าวไทยรัฐก็เก่งนะเธอบุกไปถึงห้อง
อันนี้คือคลิปของสรยุทธ์ป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะ และอีกคลิปนึงเปิดป่ะ มีป่ะ ไม่ใช่ของเรา เปิดเพลงด้วย เอางี้ พี่จะไม่ถามอะไร ลงพิยุทธ์เหรอ ไม่นี่ของของของเราด้วย พี่จะไม่ถามอะไร แต่พี่อยากให้อะไรจอนเล่าให้ฟัง
เห็นสายตาเขาเข้าใจแล้วแล้วค่อยเล่า
ผมโอเคพี่ก็ ตามนั้นครับพี่ยอมรับครับ
ก็ เรื่องราว

เดี๋ยวกลับมา

แต่ว่าผ่านไปสามวันเขาก็ยังอาการนี้นะ

แต่ตอนอยู่ที่ที่สถานีตำรวจที่ที่นักข่าวไปรุมที่

คือแต่เราไม่รู้ว่าอันนั้นน่ะคือเขารู้สึกยังไง
บางคนบอกว่าฟังแล้วมันก็เป็นเหมือนจะเสียงสะอื้น
หรือเสียงร้องไห้หรือหายใจแรงเพราะโกรธ
คือเราไม่รู้จริงว่าตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่
แต่ว่าด้วยด้วยสิ่งที่คนเห็นผ่านสื่อผ่านอะไรที่เขาสื่อสารออกมา
มันทำให้คนที่เห็นข่าวนี้รู้สึก ตกใจ
เขาจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงก่อน
เพราะว่าเขาถามทำไมมาเร็วจังผมขอถามนิดนึงเถอะ

คือถ้าเอาถ้าเอาที่พี่ยุทธเขียนไว้น้องมิ้นอ่านให้ฟัง
แต่ว่าไม่อยากขยี้มากเพราะว่าเอาจริงก็ขอขอ
ขอโทษครอบครัวของน้องพินก่อนเลยที่ต้องอ่านคำสารภาพนี้แล้วกันนะคะ
คือตอนที่เขาเข้าสารภาพบอกว่าตอนตำรวจเข้ามาในห้องก็รู้เลยว่าเกมแล้ว
ผมมารู้ตัวแล้วตอนที่ลงมือแทงน้องพิน
เขาบอกผมก็เดินไปแล้วก็แทงเลย
ความรู้สึกตอนนั้นคือได้ลงมือไปแล้วยังไงก็ต้องเอาให้สุด
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดนะ ลงมือทำไปแล้วคือเหมือนแบบก็ ได้หรืออะไรนะ
ฆ่าไปแล้วแทงไปแล้วมันก็เลยต้องไปให้สุดเพราะมันถอยหลังกลับไม่ได้
แทงไปหลายที่ผมจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะเยอะ

พอพินน้องพินเริ่มสำลักเลือดก็ลากไปที่ห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่ถามว่าดูหนังมากไปป่ะ

นายดอนก็ยอมรับแบบชิวว่าช่วงนี้หนักพี่
เจ้าหน้าที่ถามว่าดูหนังมากไปหรือเปล่าช่วงนี้หนักพี่ตอบแบบเนี้ย
แล้วแม่ของน้องพินนะคะก็ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ที่สมุทรประการนี่แหละ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องพินก็ได้คุยกับคุณแม่
แม่บอกว่าพอขึ้นไปที่ห้องก็ทำพิธีตามศาสนานี่แหละ
เรียกน้องพินกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีพระมาด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าพอตอนที่เราแม่เองก็ดูข่าวอะเนาะ
แล้วบอกว่าก็เห็นว่าเออผู้ต้องหาดูไม่สำนึกเลย
แม่บอกว่าตอนที่เข้าไปในห้องเอาความรู้สึกคุณแม่
แม่บอกแม่ขนลุกแม่รู้สึกแบบไม่รู้ว่าลูกยังอยู่ในห้องหรือเปล่า
เพราะเขาไม่รู้ตัวเพราะเขาก้มเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเขาก็โดนแทงเลย
อะไรอย่างนี้แม่ก็เลยบอกว่าขนลุก
ทีนี้ คำถามที่คนในโลกโซเชียลถามกันเยอะมากเลยคือแบบ
โรคจิตหรือเปล่าหรือว่าคือตอนแรกคำถามแรก

ป่วยจิตหรือเปล่าจิตปกติไหม
โจ๊กออกมาแถลงเองเพราะว่าสอบปากคำเองว่า

เขาส่งให้หมอ ไม่ได้ป่วยทางจิต

หรือเขาเป็นไซโคพาร์ท

คือไซโคพัสเนี่ยเป็นคนที่มีความผิดปกติทางสมองอะค่ะ
คือไซโคพักก็คือโรคขาดความสำนึกผิด

ใช่พี่ดูแล้วเมื่อกี้ที่แบบทำไมมาเร็วจังเลย

เขาจะเป็นคนที่ขาดความเห็นใจ

ขาดความรู้สึก

เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
แล้วก็ขาดความยับยั้งชั่งใจ

สมองส่วนหน้าหรือส่วนอมิกดาราเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีสมองแบบไซโคพาส
แล้วจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้

ดอนคนนี้เขาเป็นไซโคพาร์ทหรือเปล่า หรือเปล่า

คุณป่วยเป็นไซโคพาสนี่หรือเปล่า

จิตแพทย์ก็บอกไม่ป่วยจิตก็ก่อเหตุรุนแรงได้

ส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นคนที่ป่วยทางจิตจริง

บางคนมันมีทริกเกอร์มีฟางเส้นสุดท้ายมีอะไร

แล้วอีกประโยคที่หลายคนโฟกัส

ทางไทยรัฐก็บอกเออพระเอกก็ตกหลุมรักนางเอก

ก็ถ้าขุดหลุมหนึ่งเดือนแล้วในระยะเวลาหนึ่งเดือนนั้นน่ะ
ไม่คิดใหม่บ้างเหรอว่าแบบอย่าทำเลยหรืออะไรอย่างนี้

คิดทุกวันเลยเหรอว่าต้องฆ่าต้องฆ่าต้องฆ่าต้องฆ่าคือแบบนี้ก็แปลว่ามันไม่น่าใช่ภาวะเปราะบางแล้วหรือ อะไรขนาดนั้น
เปล่าหรือยังไงเนี่ยเนี่ยสีหน้าอะเรียบเฉยปกติไม่ตกใจยิ้มให้ตำรวจอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญที่เขาจับตามองบอกว่า เนี่ย แล้วหั่นศพคือหั่นศพเนี่ยมันยากมากนะค่าหั่นศพที่ผ่านมาเราเคยได้ยินว่าหมอเป็นคน
ทำถูกต้องไหมคะฆ่าหันศพต้องไปฆ่า เปรี้ยวอะก่อน ก็มีนี่ไงเปรี้ยวไง ก็ไม่

เปรี้ยวอะแต่เรื่องเปรี้ยวอะ วิญญาณเป็นคนมาบอก
ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันถึงกลายเป็นข่าวดัง
แต่อันนี้ มันก็แปลกว่า ไปหั่นศพทำได้ยังไง

ดูจากหนังสือสยองขวัญ หนังสือผีอะ

ทั้งคู่นะเป็นเซลล์ขายอสังหาแล้วอารมณ์ดีด้วยนะ

ก็คือแต่ว่าทุกคนลงความเห็นเดียวกันว่า

คือหลายคนพูดว่าเอาจริงโทษประหารชีวิต
เมืองไทยมันมันมันแทบมันมีอยู่แต่ชื่ออะ

ไม่ขัดขืนยอมรับสารภาพให้การเป็นประโยชน์

ก็อาจจะลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตหรือเปล่า
ตลอดชีวิตนี่คืออยู่ได้แค่ยี่สิบปีถูกต้องไหมในคุก
ถ้าตลอดชีวิตก็คือตลอดชีวิต
สูงสุดก็น่าจะเป็นห้าสิบปีถ้าดูจากอายุไข

ทำความดีเป็นนักโทษชั้นดีหรืออะไรใดแล้ว
มันก็จะลดหย่อนลงมาอีกหรือเปล่าเขาก็ตั้งคำถามกันว่า
สุดท้ายแล้วเราจะกล้าปล่อยคนแบบนี้ออกมาอีก

เหมือนประมาณว่าเอาเถอะลงมือให้ถึงที่สุด
เพราะว่าลูกเขากว่าจะส่งเรียนจบส่งลูกบ้านอยู่ร้อยเอ็ดอะ
ส่งลูกมาเรียนในกรุงเทพคุณคิดดูสิ

ใช่ค่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวจริงเลยอะแบบ
ขอโทษด้วยจริงที่ต้องอ่านรายละเอียดข่าวนี้นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องฮะที่เด็กอายุสิบห้าไม่เด็กแล้วล่ะหนุ่มอายุสิบห้าแล้วกันขับ
บีเอ็มชนบัณฑิตวันนี้ย่องรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะ
ตำรวจยันคดีไม่ซับซ้อนไม่พบดื่มแอลกอฮอล์
คือที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
บริเวณสี่แยกไฟแดงนะฮะถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตูหนึ่งเนี่ย
ก่อนเข้าประตูมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรถเก๋ง
บีเอ็มดับเบิ้ลยูสีขาวนี่ด้านหน้าสภาพพังยับเยินเลย
ห่างออกไปสามสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์สภาพยับเยินเช่นเดียวกันฮะ
ขยิบไปนิดนึงพบร่างผู้เสียชีวิตต่อมาชื่อว่านายธนพลแก้วมูลหรือเต้
อายุยี่สิบสี่ปีสภาพเนี่ยนอนจมกองเลือดแล้วก็กระดูกตามร่างกายเนี่ยหักหลายแห่ง
นะฮะตำรวจเองก็เชิญผู้ปกครองแล้วก็พาน้องเยาวชนอายุสิบห้าคนที่ขับรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย
เข้ามาพบพนักงานสอบสวนไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำ
เยาวชนชายนะฮะร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพโดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาสาม
ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดงแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่โดยเยาวชนชายคนขับก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งคดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่รู้สึกหนักใจตำรวจก็ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานและขอให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่าย
จากนี้พนักงานสอบสวนยังรวบรวมหลักฐานนะฮะส่งให้กับพนักงานอายการพิจารณาส่งฟ้องศาลต่อไป
ส่วนกรณีที่มีข้อสงสัยว่าเยาวชนชายเนี่ยเมาหรือเปล่าขนาดขับรถเนี่ยเมาหรือเปล่า
ตำรวจก็มีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าไม่พบการดื่มแอลกอฮอลแต่อย่างใดนะครับ
ก็หลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องเยียวยาค่าเสียหายซึ่งเป็นเรื่องของคู่กรณีที่ต้องสองฝ่ายเขาต้องเจรจากัน
นะ อืมอันนี้เห็นใจครอบครัวน้องมาก เลยน้อง แล้วน้องคือความภูมิใจของบ้านเกียรตินิยมด้วย เขา เพิ่งเรียนจบปริญญา ส่งจนจบแล้วเนาะ
แล้วน้องบอกน้องตั้งใจจะไปเรียนเรียนต่อเลยเออแล้วเขาจอดติดไฟแดงอยู่เฉย
แล้วเนี่ยเป็นไงอายุ กำลังจะช่วยดูแลที่บ้านได้นะ ได้เหรอเนาะ
มันไม่ได้ค่ะอายุสิบห้าคือเรื่องนี้พ่อแม่ต้องรับผิดชอบนะผู้ปกครองที่คุณปล่อยให้แบบเยาวชนไปขับรถแบบนี้

ผสมสารสกัดจากชาหมัก
นี่ฉันจะไปถ่ายเธอฉันจะไปถ่ายกระชาพานะ

ไม่มาก็ให้คุณแม่ไปเจอที่ภูเก็ต จริง เธอ ถ่ายอะไรคะ
หรืออะไร ส่วนใหญ่วันนี้ขอให้คุณเปลี่ยนว่าม้าทรงแล้วต้องคิดว่าเป็นคนที่แบบแก่อ๋อ
ฉันบอกแล้วไงว่าทีมงานคนหนึ่งของฉันเคยไปเป็นม้าทรงจำได้ไหม
ปรากฏวันนี้ยิ่งกว่าทีมงานฉันอีกนี่ภาพที่กระเทยตื่นเต้นแล้วอยากไปกินเจกันค่ะ
ไหนคะ ดูค่ะดูค่ะดูค่ะหนูนี่เขาอยู่ไหนเธอ
อยู่ภูเก็ตคราวนี้ติดต่อน้องเขาได้แล้ว
แองจี้ไวเนอะ ก็ต้องติดต่อให้คุณแม่

ใส่มากแม่ซื้อใส่ ผิวเนียนงานดี
ม้าทรงเหรอ จริงวันนี้ตอนแรกฉันเห็นพวกทีมงาน
ทีมงานอ้าวหนูหนูไปพูดถึงเจ็บพี่ถึงพูดถึงความความน่ารัก

เป็นแบบ trendy เด็กรุ่นใหม่หมดเลย เป็นอย่างเงี้ยเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กนายผมในแบบนี้ก็มี ฮะคือยังไงคะทุกคน

เขาต้องอยู่ที่ภูเก็ตไหมว่าช่วงนี้เขาถือศีลกินเจกันไง
เขาต้องกินเจต่อ วันนี้คือวันสุดท้ายที่มีเทศกาล

แต่ดังนั้นสินไม่เสมอกัน

ตอนแรกเขาจะอุ๊ยเหรอครับอะไรขอบคุณครับอะไรอย่างนี้

ก็ตามหาสิหนูโซเชียลก็มีลง

เดี๋ยวนี้บางคนเราเราไม่สนใจแล้วเราเอ๊ะ
เป็นคนธรรมดาหรือเปล่าเปิดเข้าไปติดต่องานนี่
Working for จุดมีเบอร์ติดต่อหมดเลย

บอกพี่ครับหล่อกว่านี้ก็มีอีกเยอะครับ

เดี๋ยวเขาจะทยอยส่งรูปมาให้ดู

ถ้าเดี๋ยวก่อนเขา ทำไมเธอจะไปทำอะไรเขาเธอ เอา
แค่คิดเราก็บาปแล้วเธอเขาเป็นคนทรงเจ้าอยู่

อย่างนี้โอ้เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้วเธอ

เขาก็ชวนพี่ไปด้วยกันไงไม่ได้เหรอ?
รู้สึกนี่เขาทรงนาจาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ
ไฟเถอะมดดำ เป็นม้าทรงองค์ไทจื่อ

องค์นาจาไง อืมก็เนี่ยแล้วแล้วแล้ว

ตอนทรงแม่หล่อแล้วก็
ตัวจริงเหมือนคนละคาแรคเตอร์เลย

เอาแม่ก็เสิร์ชแล้วก็เจอแล้วก็คุยเขาไปสิ
คุยแล้วเหรอ คุยแล้วก็ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะหนู

เพราะเราต้องไปขออนุญาตใช้ภาพเขาไง

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะติดต่อไป

นี่มาทรงจริงใช่ไหมนี่เพื่อนส่งมา
เด็กพวกนี้เป็นเด็กที่แบบอยู่ในโลกยุคใหม่

จี้จริงแล้วเขาเอามีดตัดลิ้นไปเรื่อยเนาะเธอเนาะ

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้องค์ไทยจือเนี่ย
พร้อมเขียนว่าข้าแต่องค์ไต้จือเทศกาลกินเจ
หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ต
จำนวนมากสอบถามว่าหนุ่มม้าทรงคนนี้คือใคร
ล่าสุดหนุ่มม้าทรงคนดังกล่าวเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ขอเป็นตัวแทนอาจารย์ขอบพระคุณพี่น้องและทุกคน
ขอบคุณพี่ปลาจากศาลเจ้าโพธิสัตว์กวนอิมพระพิคเนธ
ขอบคุณสถานที่สารเจ้าบารมีเทพแผ่ภัยศาลนาจาไถ่จื้อ
ทุ่งเสาสองหาดใหญ่ออกที่ภาคใต้นะฮะ
วันงานจากพี่เน่งขอบคุณพี่เลี้ยงนัมเบอร์วัน
ดูแลร่างอากงเป็นอย่างดีอากงก็คือองค์อาจารย์นั่นแหละ

ขอบคุณพี่ฟองเบียร์ที่คอยสั่งสอนน้องคนนี้มาตลอด
ขอบารมีอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองนะฮะ

จะขอเขาวีดีโอคอลนี้แล้วเขายังไม่พอ
มโนมโนติดต่อไปนี่มันดูอยู่ที่ทีมงานฉันดูอยู่
แต่ทำไมเมื่อกี้รูปพอเป็นรูปปกติเขาไม่มีแผลตรงนี้ด้วยนะ

ฉันบอกทีมงานฉันเคยอยู่คนหนึ่งเมื่อก่อนตากล้องหรือ
นั่นแหละคิดปุ๊บไปเป็นคนส่งหูนอนไม่หลับเอ๊ะมึงเป็นบ้าหรือเปล่ามึงเมาหรือเปล่าบอกไม่ครับผมจะต้องกลับบ้านแล้วครับบ้านอยู่ใต้เนี่ยแหละ
เชื่ออัศจรรย์เนอะอืม อ่าเดี๋ยวติดต่อให้มดดำด้วยนะคะ
หรือเขายังเข้าทรงอยู่เธอ วันนี้เขาทำพิธีอยู่เขายังไม่ได้แม่มันต้อง เมื่อกี้คือคุยไปเพื่อไปขอภาพเขา เขายังสัมภาษณ์ไม่ได้
ใช้ลิขสิทธิ์เขาไงเขาบอกว่าเออเนี่ยตอนแรกจะให้เซฮายกับแม่มดดำหน่อยเขาเขาทำพิธีอยู่เขาไม่กล้าเลยไหมเนาะ
ให้เขามีสมาธิ บางทีเขาต้องสำรวมแม่บางทีเขารู้การรู้งานไง โอ้แต่เขาด่าเราเอาเนาะถ้าไปสำรวมเขา
ดดำไว้เลย ดึงไปเพชรบูรณ์ดีกว่าอีกนิดนึงก่อนปิดเบรกนี้นะคะ
เขาบอกว่าที่เพชรบูรณ์นี่นะคะชาวบ้านรายหนึ่งเนี่ยเขาไปกินหอยเชอรี่
ปรากฏว่าเคี้ยวไปเอ๊ะทำไมมันเหมือนมีวัตถุอะไรบางอย่าง
ปากก็คายออกมาปรากฏว่าวัตถุนั้นนะคะคุณผู้ชมขาเป็นสีส้มอ่อนนะคาดว่าจะเป็นมุกเมโลนะคะแล้วก็เอาออกมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูอีกทีว่าใช่หรือเปล่านะคะเพราะว่าคุณสุมิตรบุญมาอายุหกสิบปีคนที่บอกเนี่ยนะคะ
แล้วก็พบว่ามีหอยเชอรี่ติดอยู่นะก็เอามาจัดการทำเป็นอาหารเรียบร้อย
ตอนนี้เขาก็เชื่อคิดว่าเป็นมุกเมโลนี่แหละค่ะ

ชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วก็กิน
ปกติปรากฏว่าพอเอาไปล้างนะ
เขาบอกว่าวัตถุมันคล้ายมุกเมโลนะ
ก็เลยได้ยินข่าวในหลายพื้นที่นะคะ

จนวันหนึ่งมีข่าวว่าเอาไปขายได้จริง
ก็เลยทุกคนก็เลยเจอกันเยอะถึงรู้ว่าอ๋อ
ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเคยกินกันแล้วโยนทิ้งเธอ
แต่ถ้ามันสีส้มแล้วมันแบบ

ไม่แต่เมื่อก่อนไม่มีใครรู้ไงถูกต้องมันเพิ่งมารู้ว่านี่คือมิก
มุกเมโล มุกเมโล อะ
โอเคพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย

เอาละฮะอิงฟ้าวราหะใช่ไหม
ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่สนามบินเพื่อเดินทางออกไปยังอินโดนีเซีย

จังหวัดชาวาตะวันตกที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเซ็นตรู
ขอบคุณที่มาส่งนะคะจะเอามงแรกกลับมาฝากทุกคนนะคะ
อีกทั้งยังโพสต์ด้วยว่าขอบคุณที่ฝ่าฝนฝ่าน้ำท่วมอดหลับอดนอน
นี่ดูสินะมาจากต่างจังหวัดรักพวกคุณรอแป๊บค่ะนี่
ขอให้ได้นะอิงฟ้าพี่ก็เชียร์หนู อืม สวยปังอยู่อะเนอ
เขามีพลังพาวเวอร์ เชียร์สิเนอะ ก็เชียร์คนไทย
ขอให้ได้นะจ๊ะ นะ อีกคนหนึ่งน้องปรางนะคะกันนรันนะคะเราไปกัน
ตอนนี้น่ะเขาบอกว่ามีคนให้เชียร์ให้น้องปั้นจันปรมะเนี่ยจีบกันนะคะ
แต่ปรากฏว่าน้อง ใช่ค่ะ ปั้นเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหม
ป้าเลิกกับญี่ปุ่นยัง เลิกแล้วค่ะนะคะอืมน่ะ
ปรากฏว่าน้องบอกว่าตอนนี้เขามีความสุขกับการที่เขาอยู่คนเดียวเนาะ
แล้วก็มีหนุ่มในค่ายเนี่ยในช่องก็มาจีบนะคะ
ก็ได้ปั้นจันนี่แหละจ้าเป็นคนสกรีนให้นะว่าอย่างนี้นะคะ
ปรางสวยน่ารักมากตอนนี้คนก็เชียร์ให้นางมีคู่ว่านางจะไปคู่ใครนะคะ
น่ารักปั้นจันไม่ใช่นะคะปั้นจันเขาบอกปั้นจันไม่ใช่ปั้นจันเป็นพี่
คือสนิทกันมาก ค่ะเป็นพี่ชายที่แสนดี
อืมอุ้ยดูสิดูหุ่นอะ
แต่ก็ไม่แน่มั้ยถ้าสนิทกันเดี๋ยวดูปั้นสิ
ปั้นก็โสดอีกแล้วเหรอ โสดแล้วจ้ะ
โอ้ปันเอ้ยโสดอีกแล้วลูก เบรกไหม

อะเบรกค่ะเบรกแป๊บนึง
เอ๊ะเมื่อกี้อันยองใครเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เส้นสดๆลองไปกินกันดูแองจี้เราจะได้กินยังฮะ
สั่งของอยู่ เออ
คุณคะใครที่มีลูกสาวนะเขาบอกว่า
จะละมุนละมัยขึ้นเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกสาวเนี่ย
มันจะแบบมีความเป็นน่ารักของเด็กผู้หญิงนะคะ
เฉกเช่นเดียวกับอันนี้แหมเฉกเช่นเนอะ
น้องโนล่านะคะลูกของคุณเจนนี่แล้วคุณพ่อมิกกี้
ไปดูดีกว่าไปดูคุณพ่อมิกกี้ดิสเลี้ยงลูกยังไง
โดล่าบอกพ่อคะหนูอยากได้ผมทรงปรินเซสค่ะ
แล้วคุณพ่อก็จัดการให้นะคะทำให้เนาะ
นี่โนล่าหน้าเหมือนมิกกี้แล้วเนอะ
ตอนแรกยังว่าเหมือนเหมือนคุณแม่นะเนี่ย

เหมือนเนอะ นะคะ เอาทรงพิเศษแบบนี้นะคะ Snow glows white on แบบนี้นะคะโอเคค่ะ

โนล่า
ข้างหนึ่งนะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่อยตามนะคะโอเคค่ะ

คุณพ่องตาแม่ค่ะ

วยไหมคะ ไม่สวย
สวยเหรอ สวย แล้ว โอ้ ยดู

เหมือนในแบบไหมคะ ไม่สวย เปิ้ลว่า

ก็บอกว่าคิดถึงพี่รถเมย์
ว่าพี่รถเมย์ไปอยู่ไหนหลายคนก็เห็น

พายุเรื่องอะไร ใช่ปลอดภัยไว้
นางก็ต้องอยู่ต่อเนอะ ก็ก็ก็
น่าจะมาถึงอีกสองอีกสองสามวัน อ่าเนี่ยก็หลายคนติดตาม

เป็นชุดว่ายน้ำอยู่ในสระน่ารักมากเลย

ภาพเลยนะคะที่ได้ไปท่องเที่ยวแล้วเขาบอกว่า
เซ็กซี่นะเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในน้ำแต่แบบมันก็แบบแซ่บอยู่
ก็น่าจะ ต้องต้องกลับแล้วเนอะ
ต้องกลับอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปไหนแต่ไม่งั้นก็ต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ต้อง
ใช่ไหม จริง แต่เขาสวยนะท้องเขาดูแบบเปล่งปลั่ง
นางยังไม่เฉลยลูกอีกเหรอลูก ยังค่ะ พี่พี่ว่าจะเฉลยแทนเหรอ

คุณผู้ชมลองเดาด้วยนะเราเล่นดูนะคะว่าหญิงหรือชายเพศใด
เอาล่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคนที่เจอฝนต้องเตรียมตัวนะหมีภู
บ้านน้ำเธอถึงไหนแล้ว แถวท่าน้ำนนท์ไงบ้าน

ครึ่งอกเขาบอกซอยเขาครึ่งอก

ว่ายน้ำว่ายน้ำเข้า
แล้วเนี่ยแต่ละคนทีมงานแต่ละคนกลับบ้านได้แล้วเนาะ
สำหรับใครที่กำลังลุยน้ำท่วมอยู่นะเอามาพวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ
เอาละฮะแน่นอนเตรียมตัวรับมือกับฝนกันด้วยนะครับไปกันก่อนขอให้ทุกคนปลอดภัย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติสวัสดี ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา